สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผลพวงจากการที่พรรคอนาคตใหม่
ขับสมาชิกพรรคออกไปสี่คน กลายเป็นว่า ทำให้ซีกรัฐบาล
เข้มแข็งขึ้นมา ทันทีเลยครับ เพราะว่าในที่สุดสี่คนนั้น
ก็ไปอยู่กับพักที่สังกัด พักร่วมรัฐบาลทั้งนั้น
ก็แปลว่าซีกฝ่ายค้านหายไปสี่ ซีกรัฐบาลเพิ่มขึ้นมาสี่
ไปกลับก็ห่างกันแปดเสียงล่ะครับ รัฐบาลที่ทำท่าจะเสียงปริ่มน้ำ
วุ่นวะวุ่นวายมาตลอด ก็
ก็เลยปริ่มน้ำไปอีกหน่อยหนึ่ง อ่าอันนี้ก็
คนที่เขาอยู่ในซีกฝ่ายค้านก็บอกเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงทำให้ซีกฝ่ายค้าน
ซีกฝ่ายรัฐบาลพ้นสภาพปริ่มน้ำฉะนั้น เราจึงเห็นข่าวไงครับว่า
พักร่วมรัฐบาลเขา กระดีกระดากับเรื่องนี้มาก วันที่มีงานเลี้ยง
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก็งานเลี้ยงสส พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาล
เอานายกรัฐมนตรีก็ไป ก็เลยเห็นหัวข่าวเนี่ยครับ
ปาร์ตี้สอสอรัฐบาลคึก บิ๊กตู่ปลื้มป้าศรีนวลโผล่แจม
ป้าศรีนวลก็คือศรีนวลบุญลือ นายกขึ้นไปร้องเพลงแล้วช่วงจังหวะที่ร้องร้องเพลงอยู่
ช่วงที่เป็นท่อนดนตรีรับเนี่ย นายกบอกว่าขอต้อนรับสีนวล
แล้วก็ปรบมือให้ศรีนวลหน่อยอ้าวสมาชิกก็ปรบมือ
นี่นายกให้ความสำคัญขนาดนั้น พลเอกประวิตร วงสุวรรณ
เห็นภาพบนหน้าหนังสือพิมพ์โอ้ยเป็นดาวล้อมเดือนเลยครับ
พลเอกประวิทย์ยืนอยู่แล้วก็มีสสสาวๆสิบกว่าคน
ในจำนวนนั้นก็มี ศรีนวล แล้วก็ในจำนวนนั้นที่ทำตัวดูเหมือนว่าใกล้ชิด
กับพลเอกประวิทย์มากลอยหน้าลอยตาอยู่กลางวงนั่นก็คือ
ปารีนาไกรคุป ฉะนั้นจะเห็นว่า ในที่สุดเนี่ย
ในที่สุด สสสี่คนจากพรรคอนาคตใหม่
ก็ไปเติมความเข้มแข็งให้กับ ฝั่งรัฐบาล
นึกถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ที่ออกมาติง
แต่ว่าแหมติงช้าไปหน่อย ที่มาติงบอกว่า
คณะกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่เนี่ย
คิดให้ดีนะ การที่จะขับ สี่คนนี้ออกไปจาก จากพรรคเนี่ย
ถึงแม้ว่ารู้ล่ะว่าทำผิดกติกา รู้ว่า ผิดมติพรรคฝืนมติพรรค
แต่มีบทลงโทษมีทางอื่นไหมที่ต้องไม่ถูกขับออก
เพราะการถูกขับออกก็คือเปิดโอกาสให้เขาไปหาพักใหม่ได้
แล้วแง่แง่เขาก็ไปเติมเต็มอยู่กับพรรคที่เป็นเสียง พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาล
นี่พลตรวจเสรีพิสุทธิ์เตือนไว้นะแต่ช้าไปแล้วเพราะว่าเขาขับกันไปแล้ว
คำเตือนนี้ไม่มีผลครับคำเตือนนี้ไม่มีผล
เรื่องนี้เนี่ย การทำความผิด ฝ่าฝืนมติพรรค มีคำถามว่า
ทำไมรัฐมนูลจึงออกแบบไว้อย่างนี้
ผมพูดหลายครั้งแล้วครับว่ารัฐมนูลฉบับนี้ ฉบับปฏิรูปนี่แหละ
ไม่รู้ปฏิรูปอีท่าไหนแต่ว่าเขียนออกมา
ทำให้สถาบันพักการเมืองเข้มแข็ง
ผมเคยบอกว่ารัฐมนูลปีสี่สิบปีห้าสิบ ใครฝืนมติพรรค
ถ้าพักขับออกคนนั้นหมดสมาชิกกภาพ
หมดสมาชิกภาพคือหลุดจากสส.
จะสมสารไปอยู่พักไหนเขาก็รับไม่ได้ทั้งนั้นแหละ

แล้วอย่างนั้นใครจะไปกล้าฝืนมติภักดิ์
มติภักดิ์สำคัญก็แปลว่า
สถาบันพักการเมืองเข้มแข็งเพราะทุกคนต้องปฏิบัติตามมติภักดิ์
แต่ว่าคณะกรรมการร่างรัฐมนูลชุดนี้ก็ไปคิดเอาแต่ว่า
สอสอควรจะมีเอกสิทธิ์ ไม่จำเป็นต้องทำตามมติพรรคเสมอไป
เพราะบางทีมติภักดิ์เนี่ยก็ไปมัดสอสอเสียจนสอสอ
ไม่มีทางใช้สิทธิของตัวเอง ในเรื่องที่ควรจะเป็น
ก็ไปเขียนไว้อย่างนั้นก็เลยเขียนว่าถ้าถูกขับ
ภายในหกสิบวัน ไปหาพักใหม่
ถ้าหาพักใหม่ได้ ก็ไปอยู่กับพักนั้นแล้วก็จบ
นี่ไงครับ เห็นความพิกลพิการของ ของรัฐมนูลฉบับปี
หกสิบหรือยังล่ะ เอาเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นน่ะ
ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายแล้ว แล้วก็ร่างกันมาอย่างนี้ไง

ที่กรกตคิดออกมาอย่างนี้ไง
มันก็เลยทำให้มีพักเล็กสิบเอ็ด สิบสองพัก
พักละหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
แล้วคะแนนได้สามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าก็ได้สอสอหนึ่งคน
พักที่ก็ได้เจ็ดหมื่นกว่าก็ได้สอสอหนึ่งคน

แล้วยังไงสอสอหนึ่งคนหนึ่งคนพักละหนึ่งคนนี่แหละ
ที่สร้างความปั่นป่วนให้กับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมาตลอด
เพราะมีเงื่อนไขเยอะ ที่เขาเรียกกันว่า ต้องคอยให้กล้วย
ถ้าไม่ให้กล้วย เดี๋ยวลิงซุกสน เดี๋ยวลิงก็ประกาศว่าจะเป็นฝ่ายค้าน
อิสระมั่ง เดี๋ยวจะยกมือเอาตามใจชอบมั่งผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก
ก็เล่นขู่กันอย่างนี้ เล่นขู่กันอย่างนี้พักร่วมรัฐบาลเขาก็หวั่นไหวสิครับ
ก็เลยต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจกันไม่สิ้นไม่สุด
นั่นก็เป็นเพราะว่า รัฐมนูลฉบับปี
หกสิบ นี่เป็นเรื่องจิบจิบจอยจอยเพื่อทำให้ประชาชนเวียนหัว
เขาเบื่อ เบื่อสิ่งโสโครกทางการเมือง ที่ตามมากับรัฐมนูลฉบับเนี่ย
ฉะนั้นเมื่อเขาตั้งกรรมธิการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูล
คนจึงเห็นด้วยกันเยอะนะครับและสุดท้ายนี่
เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ญัตติ ตั้งกรรมธิการศึกษา แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ได้รับการอนุมัติเห็นชอบจากสภาแล้ว ได้ตัวกรรมธิการครบแล้ว
อีกไม่กี่วันก็จะได้ตัวประธานกรรมธิการ ตัวประธานกรรมธิการก็พอจะชี้ทิศทางด้วยว่า
ถ้าประธานกรรมธิการเป็นคนยังไงการนำพาในการประชุมการตั้งประเด็นก็น่าจะไปทางนั้น
ก็ดูแล้ว ทุกพักก็ร่วมมือกันครับแต่คำถามก็คือว่า
จริงใจกันทุกพักไหมครับ ที่จะแก้รัฐมนูลเนี่ย
ถ้าไม่จริงใจ เสียเงินงบประมาณไป
เสียค่าเบี้ยเลี้ยงกรรมธิการเปล่าเพราะสุดท้ายมันจะไปล่มเอาปากอ่าวที่หลัง
ว่าไปไม่ถึงไหน ฉะนั้นความจริงใจสำคัญที่สุด
พักร่วมฝ่ายค้านเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจริงใจแน่
แต่พักร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพักแก่นนำรัฐบาล
อันนี้น่าสงสัย ว่าที่ต้องตั้ง เห็นด้วยกับยตินี้
เพราะไปรับปากกับพรรคประชาธิปัตย์ไว้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งในการเข้าร่วมรัฐบาลนี่
เมื่อไปรับปากกับประชาธิปัตย์ไว้ก็ต้องยอมที่จะตั้งให้กรรมการศึกษารัฐมนูล
เพื่อนำไปสู่การแก้รัฐมนูล พรรคประชาธิปัตย์เองก็ต้องถามเหมือนกันว่า
จริงใจมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเป็นเพราะ พรรคประชาธิปัตย์
ไปหาเสียงกับประชาชนไว้อย่างนั้น ว่าพรรคเขาจะมุ่งหน้าไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญ
ถ้าจะร่วมรัฐบาลก็ต้องถามว่ารัฐบาลเอาด้วยไหม กับการแก้รัฐธรรมนูล
ถ้ารัฐบาลเอาด้วยก็ร่วมรัฐบาลกันได้ถ้ารัฐบาลไม่เอาด้วยก็ร่วมด้วยไม่ได้
ก็เป็นไปตามเงื่อนไข แต่ทั้งหมดเนี่ย เงื่อนไขเหล่านี้ จริงใจแค่ไหน
ถ้าไม่จริงใจการตั้งกรรมธิการศึกษาแก้ไขรัฐมนูลคราวนี้
ก็ตั้งแบบแก้บน ไม่ได้ตั้งเพื่อจะหวังแก้รัฐมนูล
และนี่คือคำถามที่ถามไปถึง กรรมธิการทั้งหมดนั่นแหละ
ว่าท่านมีความจริงใจแค่ไหนที่จะแก้รัฐมนูล
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้